ตำรวจสภบางปะกงนะคะไปสกัดจับรถตำรวจปลอม
แล้วก็ได้ผู้ต้องหามาสี่คนบริเวณถนนมอเตอร์เวย์
ตรงที่เป็นพื้นที่ของจังหวัดฉะเชิงเซาเนี่ยนะคะ
ทีนี้ไปสอบปากคำผู้ต้องหาทั้งสี่คน
ปรากฏว่าคือใจความคือจะเดินทางมากรุงเทพมาชุมนุมนะคะเนี่ยค่ะ
เป็นรถตำรวจปลอมนะแล้วก็มีเลขตราลงตราโล่เรียบร้อยนะ
เห็นบอกว่ามีการเปิดไซเรนมาด้วยนะเห็นไหมฮะด้านบนนะคะ
ตำรวจภูทรบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเซานะคะ
มีการแถลงผลการสกัดจับรถตำรวจปลอม
เป็นรถคันนี้แหละค่ะคุณผู้ชมรถกระบะอีซูซูสีขาว
ทะเบียนตราโล่เก้าหกหนึ่งเจ็ดเก้าติดสัญลักษณ์ไซเรนที่หลังคา
แล้วก็มีตราโล่ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ติดอยู่ข้างประตูรถพร้อมกับยึดวิทยุสื่อสารอีกสองเครื่อง
รวมถึงจับกลุ่มผู้ต้องหาได้สี่ราย
ประกอบด้วยนายวันเฉลิมกุลเสนอายุสามสิบเอ็ดปี
คนนี้เนี่ยเป็นแกนนำคนเสื้อแดงเมืองพัทยา
นายสุนทรหมั่นมีอายุสามสิบแปดปี
นายสมมาตรคงทองอายุสามสิบแปดปี
นายจูชาวพม่าอายุสามสิบเอ็ดปีค่ะ
ผู้การตำรวจภูทรจังหวัดฉะเชิงเซา
ก็คือพลตำรวจตรีธีรพลจินดาหลวงเนี่ย
บอกว่าการจับกลุ่มครั้งนี้สืบเนื่องมาจากตำรวจสันติบาล
แล้วก็ตำรวจทางหลวงได้แจ้งประสาน
ให้ช่วยสกัดจับรถตำรวจปลอมคันดังกล่าว
ซึ่งใช้เส้นทางมอเตอร์เวย์มุ่งหน้าเข้าสู่กรุงเทพมหานคร
แล้วก็มาจอดแวะที่จุดพักรถในท้องที่ของตำรวจสพบางปะกง

แล้วก็สามารถจับกลุ่มตัวผู้ต้องหาได้ทั้งหมดไปสอบปากคำ
การตรวจสอบทะเบียนตราโล่พบว่าเป็นหมายเลขประจำรถจักรยานยนต์สายตรวจ
สถานีตำรวจภูทรเวียงคุกจังหวัด

ซึ่งจากการตรวจสอบเบื้องต้นนะครับที่ทางตำรวจร่วมกับทางเจ้าที่พอถอ
จังหวัดฉะเชิงเทราตรวจสอบแล้วบอกว่าแผ่นป้ายทะเบียนดังกล่าวเนี่ยเป็นแผ่นป้ายที่ทำขึ้นมาเอง นะครับ
เพราะว่าแผ่นป้ายจริงเนี่ยคือแผ่นป้ายรถคันดังกล่าวเนี่ยหมายเลขดังกล่าวเนี่ย
ทะเบียน เก้าหกหนึ่งเจ็ดเก้า เนี่ยเป็นทะเบียนตาโล่ที่ใช้กับรถสายตรวจรถรถจักรยานยนต์ของสภ.เวียงคุกนะครับ
เบื้องต้นนะคะตำรวจสภเมืองบางปะกงก็เลยมีการแจ้งข้อกล่าวหาคือร่วมกันปลอม
และใช้เอกสารราชการปลอมติดเครื่องหมายราชการโดยไม่ได้รับอนุญาต
และขับรถในทางเดินรถใช้สัญญาณไซเรนโดยไม่ได้รับอนุญาต
ผู้ต้องหาทั้งสี่รายยอมรับสารภาพนะคะว่ายืมรถคันนี้มาจากเพื่อนเพื่อจะเดินทางไปร่วมชุมนุมที่กรุงเทพ
แต่ว่าถูกเจ้าหน้าที่จับกุมได้ซะก่อน
นอกจากนี้ยังพบว่า สอง ใน สี่ ผู้ต้องหายังเป็นตำรวจอาสาในพื้นที่จังหวัดชลบุรี
ซึ่งตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะเร่งสืบสวนขยายผลเพราะว่าสืบทราบมาว่ารถคันนี้มีผู้เช่าซื้อเป็นชาวบ้านจังหวัดนครปฐม
และถ้าเกิดว่าไปตรวจสอบแล้วพบว่ามีการกระทำความผิดจริงก็อาจจะมีการแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติมในภายหลังเพิ่มค่ะ